หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมนี้ จะเป็นสงครามประลองกำลังระหว่างกลุ่มวัย เพราะจากฐานข้อมูลประชากรผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ห้าสิบสอง ล้านคน
เปิดกว้างทางความคิดกล้าแสดงออกมั่นใจสูง
แต่คนกลุ่มนี้เติบโตมาท่ามกลางความวุ่นวายและความขัดแย้งทางการเมือง
อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองแบบถอนรากถอนโคน
เจอเจอมาแล้วทั้งประชาธิปไตยและเผด็จการ ต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงของบ้านเมือง
ท่ามกลางประเทศที่กำลังมีประชาธิปไตยเต็มใบสลับครึ่งใบ
เป็นยุคที่การเมืองไม่ค่อยมีเสถียรภาพ
คนกลุ่มนี้ครึ่งหนึ่งมีแนวโน้มอนุรักษ์นิยม และครึ่งหนึ่งเป็นพวกเสรีนิยม
สัดส่วนจึงอยู่ที่เท่ากัน ห้าสิบ
มีนิสัยมองโลกในแง่ดีให้ความสำคัญกับความมั่นคงและความสุขในบ้านปลาย
กลุ่มนี้ส่วนใหญ่จึงโน้มเอียงไปทางอนุรักษ์นิยม
ที่ไม่อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิตเท่าใดนัก
สรุปภาพรวมได้ว่าเลือกตั้งครั้งนี้กลุ่มคนที่ต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลง

ส่วนที่ไม่ต้องการความเปลี่ยนแปลงมี ยี่สิบ ล้านคน

จึงแปลความหมายได้ว่าสายลมแห่งความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นในการเลือกตั้งครั้งนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน